หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะไม่น่าจะเกินสองสัปดาห์ค่ะ
มีคนไปที่วัดเจดีนครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะ
ไปกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบจากไอ้ไข่ค่ะ
แล้วเขาสมหวังเขาก็เลยจุดประทัด
แล้วเขาบอกว่าเขาเห็นควันประทัดมันเป็นรูปเหมือนไก่ชน

ทีนี้มาจนถึงวันนี้มีไก่ชนเกิดขึ้นอีกแล้ว
แต่ทีนี้เกิดขึ้นจากก้อนเมฆ

นี่ไงจินตนาการสำคัญกว่าความรู้
น่ารักนะคะก็เป็นภาพให้คุณผู้ชมดูนะคะ

ช่วงนี้เพราะว่าเรานำเสนอข่าวเครียดมาเนี่ยนะคะ

อย่างไรก็ตามบรรยากาศในวัดเจดีเมื่อวานนี้ค่ะ
ยังคงคึกคักชาวบ้านนักเสี่ยงโชคไปกราบไหว้ขอพร
ไอ้ไข่กุมารเทพทั้งวันเลยส่วนใหญ่ค่ะเครื่องเส้นไหว้มาเหมือนเดิมนะคะ
รูปปั้นไก่ชนชุดทหารน้ำแดงแล้วก็ประทัดค่ะ
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อมาฝากคุณผู้ชมนะคะ
ก็เหมือนจริงๆ เอออะ อืมอะ ก็เหมือนนะ
ได้มีเลขหางประทัดมาฝากเนอะ ไม่มีกำลังจะถามพอดี
ไม่มีคุณผู้ชมต้องไปเองจะได้ได้ตัวเองกลับไปนะฮะ